เป็นคนแรกอย่างเป็นทางการนั่นก็คือชนะทิพย์สงกระสินเมื่อวานล่าสุดนะครับ
เดินทางไปญี่ปุ่นเพื่อไปเปิดตัวกับสโมสรใหม่ครับ
โดยดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับพร้อมด้วยคุณพ่อกองพบและคุณแม่พรสวรรค์สงกระสินนะครับ
รวมทั้งคนนี้ครับ น้องเมย์พิชชนาธสาขากรแฟนสาวดาราคนดังเนี่ยนะ
ยังประเทศญี่ปุ่นนะครับเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนสี่สิบนาทีของเมื่อคืนที่ผ่านมา
โดยจะไปถึงเมืองฮอกไกโดในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ
ก็ก็ต้องขอบคุณเมืองทองครับผู้ใหญ่เมืองทองแล้วก็ทางซัปโปโรด้วยครับที่เหมือนแบบให้โอกาส ที่ได้ให้ผมแบบได้ไปแบบค้าแข้ง ความกดดันตอนนี้มันยังไม่มีครับพี่เพราะว่า เราก็ยังไม่ได้ได้ไปเล่นมันมันมีแต่ความตื่นเต้นมากกว่าที่เราจะได้แบบได้ไปค้าแข้งอะไรเงี้ย
ในเวลาหกโมงเย็นตามเวลาท้องถิ่นหรือว่าเวลาสี่โมงเย็นตามเวลาไทยนะครับ
ซึ่งชนะทิพย์จะอยู่กับเมืองทองในช่วงเล็กแรกแล้วก็สัญญาอย่างเป็นทางการนะครับ